รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
ครับผู้ชมครับเอาละครับหนึ่งช่วงจากนี้ไปนะครับ
ชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
คุณพระดำครับธรรมดาแล้วคุณเคยไปเที่ยวพวกโบราณสถานต่างๆไหม

ไหว้พระแล้วเคยไปหยิบนู่นหยิบนี่กลับมาบ้างไหม
ไม่กล้าหยิบเพราะเพื่อนตัวเองเคยไปอียิปต์
หยิบของกลับจากอียิปต์เขากลับมาตามถึงกรุงเทพแล้วก็ตายเธอ
มันก็เลยฝังใจคุณพศอานนท์ก็เลยบอกว่ามดเธออย่าไปหยิบอะไรนะ
เอาละครับแต่ที่แน่นะฮะล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวดังแบบนี้เหมือนกันนะครับ
นั่นก็คือมีฝรั่งนะฮะมาเมืองไทยแล้วก็มาหยิบก้อนอิฐ

ที่เมืองโบราณไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาส่งคืนมาคุณผู้ชมครับ
เป็นอิตที่อายุทยาบอกว่าตัวเองอยู่ไม่ได้แล้ว
ช่วยเอาไปคืนหน่อยแล้วกันอยากรู้ว่าตอนที่เขาไปเอาเนี่ย

คงอยากได้เป็นของที่ระลึกแต่ทำไปทำมาจากของที่ระลึก
กลายเป็นเวลาที่ระทึกไงเธอ
นั่นไงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเขาก็บอกนะครับว่า

ใครที่ขโมยของจากโบราณสถานไปเนี่ย
ชีวิตเนี่ยนะครับล่มจมทุกลาย

เชิญอดีตหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาฮะนักโบราณคดี
คร่ำวอร์ดในวงการนี้มาพูดคุยกับเราเลยดีกว่าว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดเคยมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง

สวัสดีครับอาจารย์ครับ

อาจารย์ต๋อยเนี่ยนะครับเป็นอดีตหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะฮะ
อาจารย์อยู่วงการนักโบราณคดีมันกี่ปีแล้วครับ

ปัจจุบันนี้เกษียณอายุอยู่ยังมีโอกาสได้ไปช่วยงานด้านโบราณคดีอยู่ไหมครับ
หลังเกษียณแล้ว ก็ได้รับ แต่งตั้งให้เป็นอนุกรรมการชำระประวัติศาสตร์อยุธยาด้วยตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
เคยเจอพวกเรื่องราวของจิตวิญญาณบ้างไหมครับ ต้อง เจอบ้างอะ ก็คงจะ เจอ เจอครับ

อย่างเราดูละครก็จะมีคนเฝ้าสมบงสมบัติอย่างนี้อาจารย์เชื่อว่ามีจริงๆ
การเก็บสมบัติเนี่ย ไม่มีธนาคาร
วันนั้นจะฝังวันนี้เวลาคนฝังเนี่ย

เพราะว่านโยบายของเราเนี่ย
ไม่มีนโยบายในการขุดหาสมบัติ

ต้องต้องนอนอยู่อย่างนั้น
มีเรื่องราวอยู่เรื่องราวหนึ่งฮะแค่
ก้อนหินสามก้อนจะไปใช้คำว่าขโมยคงไม่ใช่หรอก
คงอยากจะเก็บเป็นของที่ระลึกนั่นแหละ
เอากลับไปบ้านเกิดเมืองนองฝรั่งเนี่ย
ก็เอาก้อนอิดสามก้อนเนี่ยไปจากโบราณสถานมาไม่นานนี้
ล่าสุดคุณคิดดูก้อนหินแค่นี้เองนะ
คือเอาติดกลับไปที่ต่างประเทศ

เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ส่งกลับมา
ในที่สุดไม่ไหวแล้ว

จะมีผลผลมากมายนี่

อยู่ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว นี่ไง
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคุณมดดำคุณผู้ชมทางบ้านครับ

แต่เป็นอิตที่ใช้สร้างเพื่อบรรจุ

มาจากตรงส่วนไหน จากส่วนไหน

เข้า ลักลอบขุดเนี่ย

พออยุธยามันล้างเป็นป่าไปนั้น

สุดเขาก็ต้องเจาะเจดีย์

เจาะเจดีเพื่อจะเอาสมบัติที่อยู่ในเจดี

ภาชนะที่บรรจุพระบรมอัฐิ

รอบ ล้อมรอบเจดีย์

อิดทั้งสามก้อนเนี้ย เท่าที่อาจารย์รู้มา
เขาส่งผลยังไงกับผู้ที่หยิบอิดไปฮะ

ไป ไปบูชาบ้างเอาไปเป็นที่ระลึกบ้าง ไปบูชา
ปรากฏว่า ต้องเอามาคืน
สาเหตุที่เอามาคืนพระธาตุพนมเนี่ย
หรือว่า พระเจดีย์ทุกแห่งที่สร้างขึ้นมาสร้างด้วยศรัทธา
สร้างด้วยศรัทธาสร้างด้วยความตั้งใจที่จะอุทิศ ให้กับใครผู้ใดผู้หนึ่ง
อุทิศให้พระศาสนา อุทิศให้กับคนตาย
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แรง แรงของศรัทธา
แรงอธิษฐานหรือแรงศรัทธา
อาจารย์ยังเชื่อว่าถ้าสมมุติจะหยิบหยิบอิฐหรือหยิบอะไรจากโบราณสถานไปเนี่ย
อาจารย์เชื่อว่าจะต้องมีขันห้ามาทำพิธี
เท่าที่เคยเห็นเพราะว่าโดยปกติเนี่ย
คนที่หยิบเอาไปเนี่ยที่พระธาตุพนมนี่เห็นชัดเจน
เพราะเวลาเขามาคืนเขาต้องมาทำทำขันห้า
ทำอะไรอะไรเพื่อเพื่อขอขมา
เพื่อขอความมาว่าตอนที่หยิบเอาไปเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจมันอาจจะเกิดจากความสำนึกในใจของเขาก็ได้
ถ้าจากตามข่าวนะฮะ คือฝรั่งเขาก็ส่งมาคืนแล้วล่ะ
เพราะเขาเขาอยู่ไม่ได้เหตุการณ์เป็นยังไงเขาถึงเขาบอกว่าเอามาคืน
เขาไม่ได้บอกว่าสาเหตุที่คือครับ
เขาไม่ได้บอกเขาแต่ว่า เขาบอกเขาอยู่ไม่ได้เขานอนไม่หลับ

แต่จริงแล้วเนี่ยอาจารย์ขออนุญาตย้อนกลับไป
จากประสบการณ์ของอาจารย์เองนะฮะที่คร่ำหวอดอยู่ในแถวอยุธยา
แล้วก็โบราณสถานต่างเนี่ยเห็นบอกว่าเวลาที่สมัยก่อนเนี่ย
มีคนเนี่ยมาลักลอบขุดส่วนใหญ่แล้วโจรพวกเนี้ย

มีคนบันทึกเอาไว้ว่าว่าชื่อในพร้อม
ในพร้อมเนี่ยแกขุดตั้งแต่เจดีองค์แรก
แล้วขุดตั้งแต่องค์แรกเนี่ยทะลุไป
แล้วก็ขุดทุกองค์ที่มีอยู่เพื่อเอาสมบัติมา
แล้วก็เอาเอาของที่ได้จาก
ก็ขุดเอามาเอามาขาย
ซึ่งความจริงจะพร้อมได้จะรวย
แต่ถ้าพร้อมนี่ตาย
แบบศพไม่มีญาติอยู่ข้างๆวัด

ทำไมถึงตาย ไม่รู้เพราะว่าแกก็นอนตาย
ตอนเช้าก็มีคนไปเห็นว่าแกนอนตายอยู่
ตรงปากประตูวัดพระศรีสัมเพชร

คือไปขุดไม่กี่วันก็ตายหรือใช้เวลา
น่าจะใช้เวลานานพอสมควร

ส่วนอีกแห่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ ที่วัดราชบูรณะ
อันนี้เห็นบอกว่ามีโจรไปขุดสมบัติสิบกว่าคนตายเรียบในหนึ่งปี

แต่เดิมเนี่ยเขาชื่อวัดราชปุณณะ ปุณณะนี่แปลว่า วัดราชปุณณะแปลว่าวัดที่พระราชาอุทิศให้

เพราะฉะนั้นวัดราชบุรณะก็ ต้องมี ต้องมีเขาไปกันกี่คนสิบคน
เขาไปประมาณสิบคนแรกทั้งหมดประมาณไม่เกินสิบสองคน
ครับผม ก็เจาะลงไปจากข้างบนเนี่ยลงไปเรื่อยๆ เป็นรูเฉพาะ
เอาตัวรอดลงไป จนกระทั่งไปเจอหินปิดปากกรุ ก็รู้ว่ามีของแล้ว
ก็เจาะลงไปอีกพอเจาะลงไปเอาแสงแสงไฟแสงตะเกียงเนี่ย
ต่อไปนี้เราเป็นเศรษฐีแล้ว แล้วก็หยิบเอาพระแสงดาบ
เอาขึ้นมาแล้วก็เอาเอาเหล้าเทใส่ขัน

คน คนอะคนเล่านะ

เราจะแบ่งสมบัติกันอย่างยุติธรรม
แสดงว่าสมบัติมหาศาลเลย
มหาศาลมาก เราจะไม่

ค่อยขนขึ้นมาเรื่อย

เพราะมันห้องประมาณสองเมตรห้อง ห้องใหญ่

ข้างบนเขาไปเอาพวก

ก็เป็นสิบห้าคนยี่สิบคน
แต่ก็เอาละทุกคนก็มาแบ่งกัน

แสงดาบหรือพระมหามงกุฎ

เก็บไว้ให้ผู้ใหญ่เอาไว้กองหนึ่ง

นอกนั้นก็แบ่งแบ่งกันไป
มันก็เกิดไม่ยุติธรรมขึ้นมา

เพราะเอิญมันมีเสียงดังมากไปหน่อย

ก็เอาพระแสงดาบพาดตัก
ก็บอกว่าตัวเองเป็น

กราบไหว้บูชาแล้วก็ถือพระแสงดาบเนี่ย

แล้วไปตามเก็บเอาสมบัติพวกนั้นกลับมา
ได้มา หนึ่งในสี่ส่วนของสมบัติ
พวกนั้นก็แยกย้ายเอาไปขาย

เอาไป ให้ร้านทองหลอม

แต่ทั้งสิบสองคนที่ไอ้สิบกว่าคนที่ร่วมก่อการทั้งหมดเนี่ย
ตายทั้งหมดภายในหนึ่งปี
แต่คนที่อยู่มาสามสิบปี

สามสิบเนี่ย ไอ้นั่นคือหัวหน้า
แต่ว่าเป็นบ้ามาตลอดชีวิต
กลางคืนตื่นขึ้นมาสักตีสอง
ปรากฏว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆเนี่ย

กลายเป็นใครไม่รู้หน้าดำครึ่ง
แล้วหันมายิ้มแสยะข้างขนมเลย
ตอนที่จะทำมูลนาเจดี

พอลงมาถึงข้างล่างผู้หญิงที่อยู่ข้างล่างเนี่ย

สั่นแล้วก็ พูดพนมมือพึมพำว่า
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์มีคือพระ
พระองค์นี้ทำจากกระดูกผีเจ็ดป่าช้า

เขาก็นอนปรากฏว่าคืนนั้นเข้าไปหาเขาในห้อง